เดี๋ยวจะพาไปดูความน่ารักของบรรดาเด็กแหมพูดถึง
วันครูก็ต้องมีเด็กมาอยู่ในเรื่องราวของเราที่จะเล่า
ให้ฟังวันนี้นะคะยกขบวนกันมาเรียกรอยยิ้มให้กับ

เราไปดูความน่ารักแบบใสของเหล่าเด็กน้อย
ที่มากไปด้วยความสามารถกันเถอะ
เรื่องแรกไปดูการแข่งขันวิ่งกระสอบที่แท้ทรู
โอ้โห เล่นเข้าไปอยู่ในกระสอบ

มัดขึ้นกระบะหลังเอาไปขายได้เลยล่ะครับ
นี่แหละเป็นการวิ่งแข่งกระสอบ
ไม่ใช่ถุงปุ๋ยที่ไหนนะครับ
นี่แหละครับก็ต้องโชว์ทักษะกันหน่อย
อ้าวกระดึบกระดึบกระดึบ
เอ้าเฮ้ยเบอร์สองใจเย็นๆไอ้หนู
ตั้งสมาธิแล้วลุกขึ้นมาอีกรอบ
นั่นแหละ แม่
สงสัยจะไม่ไหวจริงครับ
บอกเลยว่างานนี้เนี่ยมันไม่ง่ายจริงๆนะคุณผู้ชม
ไปต่อกันที่แฟชั่นของเด็กยุค สี่จุด
ที่แจ็คสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กยังต้องอาย
ผู้ใหญ่บางคนยังต้องวิ่งหนี
เฮ้ยไอ้หนูสรุปจะใส่ขาสั้นหรือขายาวกันแน่ล่ะครับ

แหมไม่รู้ไปได้ไอเดียแฟชั่นนี้มาจากไหนนะ
แต่ขอเดาว่าอาจจะแต่งให้เหมาะกับอากาศประเทศไทยตอนนี้ก็เป็นได้
ถ้าวันไหนอากาศเย็นหน่อย
ก็จะใช้ข้างขายาวเดินนำ
แต่ถ้าร้อนเมื่อไหร่ก็คงต้องใช้ขาที่เป็นขาสั้นเดินนำ
อย่างไม่ต้องสงสัยยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ

หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว
สุดท้ายท้ายสุดกับความน่ารักของพี่น้องคู่นี้
เมื่อน้องชายสุดที่รักอยากจะหัดขี่จักรยานให้เป็น
คราวนี้ต้องร้อนถึงพี่ชายที่แสนดี
อ้าวไอ้น้องขับไปเลยปั่นไปอย่างนั้นแหละ

เป็นยังไง

พี่ชายที่แสนดีมันต้องแบบนี้แต่เฮ้ย
เฮ้ยกางเกงกางเกงไอ้หนู

มันก็ต้องทำหน้าที่เป็นคุณครูจำเป็น
คอยพยุงน้องไปให้ถึงฝั่งฝันให้ได้
แต่สงสัยน้องชายจะรีบไปหน่อยล่ะครับ
รีบปั่นซะไม่เกรงใจกางเกงพี่ชายตัวเองเลย

ถึงเรียกว่าหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่
มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง

หน้าค่ะคุณอันนั้นที่ขาวอะค่ะแหม

แต่งเกงอยู่รอก่อน
สนุกสนานจริงกับตลอดข่าวขำ
ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยทีเดียว